ดูความคืบหน้าการเสียชีวิตของมาวิน
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ถูกอดีตภูมิกับโจ้
นำตัวไปเค้นสอบด้วยการใช้ถุงดำคลุมแล้วก็ทำให้เสียชีวิต
ผลการชนสูตรศพในครั้งแรกที่ออกมาตามใบเอกสารคือ

แต่ว่าผลชนสูตรล่าสุดเขาบอกว่า
สารเสพติดที่มีอยู่มันเจือจางเกินไป

แต่มาวินเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ

แต่ฝากฝั่งของภูมิกับโจ้เองก็เตรียมให้ทนายนั้น
รวบรวมหลักฐานเพื่อสู้คดีเช่นเดียวกัน

พ่อแม่ของนายมาวินผู้เสียชีวิตเหยื่ออดีตผู้กำกับโจ้
ร้องไห้โผล่เข้ากอดนายสมพงศ์เย็นแก้ว

หก หลังเข้ามาตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมกับลูกชายที่เสียชีวิต

คณะแพทย์ชนสูตรพลิกศพคดีนี้เป็นชุดที่ปฏิบัติงานถูกต้องตามกฎหมาย
โดยมีสี่ฝ่ายร่วมตรวจสอบ
คือตำรวจอายการฝ่ายปกครองและแพทย์

ดังนั้นผลชนสูตรรอบสองในวันนี้ถือเป็นข้อเท็จจริง

ผู้ตายวิ่งแล้วล้มเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ด้านนายแพทย์นัทพงศ์ตุลาพันธ์แพทย์นิติเวศ

ออกมายืนยันว่ามีการผ่าพิสูจน์ศพและตรวจเลือดไว้แล้ว
และจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบในทุกจุด
ประกอบกับคลิปเหตุการณ์ก็ทำให้ชี้ชัดได้ว่า
นายบาวินเสียชีวิตจากการใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะ
เนื่องจากคลุมด้วยถุงถึงหกชั้น
และถูกกดกับพื้นทำให้ยากต่อการหายใจ

เมื่อเราพิจารณาจากในคลิปนะครับ
ประกอบกับ การไปดูที่เกิดเหตุและประวัติเพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะ
ทำให้ทราบได้ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับได้ถูกกระทำหลายประการ
ประกอบกับการกดคอพับลง

หลังจากนั้นก็ถูกกดนะครับลงกับพื้นนะครับ
การถูกกดลงกับพื้นเนี่ยก็จะส่งผลให้กระบวนการหายใจนะครับทำได้ยากขึ้น
เนื่องจากช่องอกไม่สามารถจะขยายได้เต็มที่

มีถุงครอบอยู่นานกว่าหกนาที
เท่าที่เราเห็นว่าเริ่มมีการขันชะเนาะถุงให้เริ่มแน่น
จนกระทั่งถูกกดอยู่ที่พื้นแล้วค่อยนำถุงออกเนี่ย

ซึ่งถ้าเกิดกระทำในลักษณะนี้เนี่ย
แม้ผลการผ่าศพนะครับรวมถึงการตรวจเลือดทั้งหลายที่ออกมานะครับ
เราจะพบว่ามีสารเสพติดอยู่ในระดับที่อาจจะเป็นพิษได้ก็จริง
แต่การกระทำเช่นนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสารพิษในตัว

ตายได้แล้ว เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่รวบรวมมานะครับ
รวมถึงการตรวจที่เกิดเหตุอะไรต่างข้อมูลในวันนี้
เราก็เลยสรุปเบื้องต้นว่าการเสียชีวิตเนี่ยเป็นไม่เบื้องต้นนะฮะ
ก็ฟันทงเลยนะครับว่าเป็นการเสียชีวิตจากการขาดอากาศ
จากการใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะนะครับ
โดยวันนี้อายการและแพทย์ได้ตรวจสอบหลายจุดสำคัญในคดี
ร่วมกับตำรวจให้มั่นใจว่าคดีมีความโปร่งใส
โดยมีการไล่เรียงเหตุการณ์ตั้งแต่ผู้ต้องหาถูกเค้นสอบ
จนกระทั่งไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
โดยเฉพาะการตรวจสอบที่ห้องทำงานตำรวจ
หรือที่เรียกว่าห้องกาแฟจุดที่มีการเค้นสอบนายมาวิน
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดก่อนเสียชีวิต
ดำที่ปรากฏในคลิปห้องกาแฟนั้นมีส่วนที่ทำให้ขาดอากาศหายใจ
ส่วนกรณีที่มีสารแอมเฟตามินในร่างกาย
มีในปริมาณที่เจือจางไม่สามารถทำให้เสียชีวิต
จึงสรุปว่าสารเสพติดไม่ใช่สาเหตุการตาย

ระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

ในนั้นมีภาพถ่ายคลังยาเสพติดจำนวนมาก
และเป็นสาเหตุทำให้ต้องร่วมกันเค้นสอบผู้ตาย
ประกอบกับในหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ส่วนใหญ่ผู้ต้องหาจะเสนอผลประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
เราดูจากคลิปมันก็จะเข้าใจได้ว่ามันทำไป

คำว่าของอยู่ไหนของคืออะไร

ทุกคนก็เข้าใจของคืออะไร

ถ้าถ้ารีดทรัพย์มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกครับ
อย่างที่ผมบอกว่าไอ้คดียาเสพติดทั่วไป
เมื่อผู้เขียผู้ที่ถูกจับกลุ่มถูกผู้ต้องขัง
ทั้งหลายเนี่ยก็มักที่จะเสนอ
ผลประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ขณะที่พลตำรวจโทสารวุฒิการพาณิชย์

เดินทางไปที่เรือนจำกลางพิศนุโลก
เข้าไปแจ้งข้อหากระทำผิดวินัยร้ายแรง

โดยมีการพูดคุยกันเกือบหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งข้อหาดังกล่าวมีโทษไล่ออกจากราชการ
มีรายงานว่าทั้งเจ็ดนาย
ทุกคนปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน